อย่างเช่นคนคนนี้โอ้โหเขาขายส้มตำส้มตำส้มตำรวยมาก
แล้วก็มีคนเข้าไปทานเยอะมากนะ

ใช่เลยค่ะเพราะว่าไม่ใช่แค่ความขยันอย่างเดียว
เรื่องของรถมือก็สุดยอดด้วยเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นเนี่ยพาคุณผู้ชมดีกว่าไปทานอะไรอร่อยทานนะคะ
กับเมนูส้มตำอี้อ้อค่ะ

ดาวครับส้มตำอะไรนะฮะ

แซ่บจนแบบจะต้องหาน้ำหาอะไร
แล้วก็ไม่ใช่แค่เมนูเท่านั้นดูสิเจ๊อ้อเจ๊อ้อก็ลีลาเด็ดด้วยเหมือนกันนะคะ

บอกพี่กัดร้านกันไว้ก่อนละกันแล้วกันนะจ๊ะ
ร้านตั้งอยู่บริเวณริมถนนสายสวรรคโลกทุ่งเสลี่ยม

เมนูของเขาแต่ละอย่าง ครับ
เลิศมากทีเดียวนะคะ

เป็นส้มตำรวมทุกอย่างเอาไว้
ไม่ว่าจะเป็นเส้นเป็นเล้งต้ม
ตีนไก่ต้ม หมูยอไข่เป็ดไข่เยี่ยวม้าครับ

สิ่งที่ทำให้ส้มตำเขาไม่เหมือนใครก็คือน้ำปลาร้า
อ๋อเป็นน้ำปลาร้าปรุงสูตรเคล็ดลับของเขาเหรอ?
ถูกต้องค่ะเขาต้มเองปรุงเอง
กลมกล่อมไม่เค็มเกินไปแถมยังหอมด้วยทีเดียวนะคะ
ไม่ว่าจะตักน้ำปลาร้าไปผสมไปปรุงไปตำกับส้มตำ
เมนูอะไรก็อร่อยรสชาติดี

เจ๊อ้อบอกก็คือว่าใช้ของสดใหม่มีคุณภาพ

ลูกค้ารับรู้ได้ว่านี่คือของสดจริง
ก็ติดอกติดใจกันนะคะ
แต่ใครว่ามีแค่เมนูส้มตำเท่านั้นคุณผู้ชม
เมนูตำทะเลด้วย
ตำทะเลเนี่ยค่ะก็จะมีกุ้งสดมีปลาหมึก

ใครอยากจะทานอยากจะแซ่บปากปากเปิดแบบนี้ไปกันได้เลยค่ะ
เพราะว่าร้านนี้นะคะเขาเปิดขายกันเรียกได้ว่าโอ้โห

ส่วนราคาขายนะคะสบาย
ถาดหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาท
อย่างตำทะเลนะราคาประมาณ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท

ใช่แล้วตำอี้อ้อถาดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
แต่คุณได้เครื่องสารพัดอย่าง
ส่วนเมนูปลาเพื่อสุขภาพเมี่ยงปลาเผาแบบนี้
ใครชื่นชอบเขาก็มีด้วยนะจ๊ะ
พี่กัดร้านบอกกันอีกครั้งแล้วกันเผื่อใครอยากจะไปนะบัตรนี้เลย
อยู่ที่บริเวณริมถนนสายสวรรคโลกทุ่งเสลี่ยมค่ะ
หมู่ห้าตำบลนาทุ่งอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ใครไปไม่ถูกนี่เลยให้เบอร์โทรเอาไว้ด้านล่างนี้
หรือเข้าไปกดไลค์กดแชร์แฟนเพจเฟซบุ๊ก
ส้มตำเจ๊อ้อแซ่บปากเปิดได้เลยนะจ๊ะ
บอกเลยนะที่สุโขทัยของอร่อยเยอะแยะร้านดีเพียบ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สวรรคโลกเนี่ยโอ้โห
หลายร้านแล้วนะที่ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยขยันขยันไปหามาให้
ความอร่อยมาเสิร์ฟคุณผู้ชมนะคะมีแต่ของดีของเด็ดอร่อยทั้งนั้นเลย
เวียนกันไปสุโขทัยก็อย่าลืมไปลองเจ๊อ้อแซ่บปากเปิดนะคะ